มาดูอีกหนึ่งสารคดีสำคัญนะคะที่เราจะนำเสนอต่อเนื่อง

นั่นก็คือสารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏ
ในวันนี้นะคะเราจะนำเสนอเรื่องราวของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านรอตันบาตู

หรือว่าหลายคนรู้จักกันดีในหมู่บ้านแม่ม่ายค่ะ
ด้วยพระเมตตาของพระองค์ทรงห่วงใยราษดรที่สูญเสียเสาหลักของครอบครัว
พระองค์จึงมีพระราชสวนีให้สร้างแหล่งงานหัตถสินขึ้นที่นี่นะคะ
ติดตามจากรายงานคุณสุภัตราศรีปัจฉิมค่ะ แจกันเครื่องปั้นดินเผาสีสันลวดลายสวยงามเหล่านี้เป็นงานหัตถศิลป์ที่รังสรรค์ขึ้นจากฝีมือของสมาชิกศูนย์ศิลปาชีพเครื่องปั้นดินเผาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านรอตันบาตูจังหวัดนราธิวาส
แม่บ้านทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมที่เข้ามาทำงานภายในโรงงานเซรามิก
เป็นผู้ที่สูญเสียสามี

ทบจากเหตุความรุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ด้วยน้ำพระทัยที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา
ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ทำให้แม่บ้านเหล่านี้มีอาชีพมีรายได้เลี้ยงครอบครัว
ที่สำคัญการทำงานหัตถสิน
ยังช่วยสมานความบอบช้ำในหัวใจจากเหตุความรุนแรงได้อีกด้วย
ได้มาทำงานที่นี่ด้วยเขาก็ได้พบคุยกันพูดคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็เหมือนปลอบใจกันเองค่ะ
แล้วก็ รู้สึกว่าเขาดีขึ้นถึงว่าเขาจะลืมเหตุการณ์พวกนั้นไม่ได้แต่ก็ เขาอยู่กับความเจ็บปวดได้หนูว่าดีขึ้นมากนะคะ
หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถบ้านรอตันบาตู
เริ่มดำเนินโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บนเนื้อที่ หกร้อย ไร่ ประชาชนอาศัยในพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือน
โดยเน้นสร้างงานให้ชาวบ้านมีรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น
ราษฎรทุกคนที่เข้ามาอาศัยในบ้านหลังใหญ่ที่แม่หลวงได้พระราชทาน รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาทำงานถวาย ต่างรู้สึกปลาบปลื้มที่ได้สานต่องาน ช่วยให้ชาวบ้านในพื้นที่มีความเป็นอยู่ดีขึ้น ให้พวกเขามีความสุข ผ่อนคลายความทุกข์ในหัวใจ จากการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัว
ขอให้พระองค์ท่านมีสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆ เพราะว่า ในโลกนี้คง คงไม่มีพระราชินีองค์ไหนเหมือนพระองค์ท่านอีกแล้ว
แบบ ไม่ ไม่มีใครแตกต่างกัน
ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ

พระองค์ให้ทุกคนเหมือนกันหมดค่ะ
ตื้นตันใจมาก พูดเรื่องนี้ทุกทีร้องไห้ทุกทีเลย
ก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ให้ความไว้วางใจ
ให้ผมมาทำเป็นหัวหน้าคณะทำงานดูแลประชาชนในพื้นที่
ก็ จะทำถวายจนกว่าชีวิตจะหาไม่
และนี่ก็คือความประทับใจและความสุขที่ราศดร
รวมทั้งข้าราชการเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน
ที่ได้สร้างคนคุณภาพสร้างงานหัตถสิน
น้อมถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
พระองค์ทรงอยากเห็นประสบกรณิกรในพื้นที่แห่งนี้
อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป
สุภัตราศรีประชิมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน